มีเรื่องมาฝากสำหรับคนที่ชอบทานกบมาก

เป็นชาวสวนยางพาราในจังหวัดระนอง
เลี้ยงเองเลยสำหรับพันธุ์รัสเซีย

เออทอดก่อนแล้วฉีกขามาทานเหมือนผักเหมือนเนื้อไก่

เป็นชาวบ้านทุ่งคาตำบลหาดส้มแป้นอำเภอเมืองระนอง

ซื้อพ่อพันกบรัสเซียมาจากสุราธานีเมื่อสามปีก่อนค่ะ

ช่วงแรกนี่เลี้ยงไว้กินเอง
ไว้ในครอบครัวเพราะปกติชอบทำสวนผสมอยู่แล้ว
มีทั้งยางพาราปลูกผักผลไม้อีกหลายอย่างนะคะ
แต่ว่าพอช่วงยางพารานี่ราคาตกต่ำ
หันมาแบ่งพืชผักและกบที่เลี้ยงไว้

สร้างรายได้จุนเจือครอบครัวนะคะ

แล้วก็ได้กบขนาด สี่ถึงห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งตัว
อย่างภาพที่เห็นเลยแล้วก็ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
สรุปแล้วก็ตัวละ สี่ร้อย นั่นเองค่ะ

ใช้อาหารปลาดุกที่มีราคาถูกกว่าอาหารกบนะคะ

สามารถขายได้ครั้งละหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไป
ถือว่าตอนนี้จากที่แต่ก่อนเป็นรายได้เสริม
ตอนนี้เป็นรายได้หลักแล้วนะคะสำหรับครอบครัวค่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่จริงนะฮะ